แต่อีกหนึ่งความภาคภูมิใจก่อนหน้านี้มีการแชร์ข่าวไปเยอะมาก
แต่แล้วนะคะมีข่าวออกมาให้ดีใจกันได้ไม่เท่าไหร่ก็มีข่าวออกมาอีกว่าหน้าแตกยับกันเป็นแถวๆเลยนะคะ
เพราะว่าไม่มีการจัดประกวดไทยไม่ได้เป็นเจ้าภาพแต่แล้วค่ะเราไม่น่าแตกจริงนะคะ
จากที่เมืองไทยที่เป็นข่าวก่อนหน้าเนี่ยว่าจะจัดที่ไทยจริงแล้วก็เปลี่ยนไปค่ะ
ไปนู่นสิบสี่ธันวาจะย้ายไปจัดที่กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษแทน
ที่จริงแล้วเป็นเพราะอะไรเพราะว่าอยากจะให้ประเทศไทยของเราเนี่ยเป็นเจ้าภาพอีก
แต่ไม่ใช่สองพันสิบเก้าให้ไปนู่นเลยสองพันยี่สิบเพราะอะไรมันเก๋เข้าไปอีกค่ะ
ในปีนี้ของเมืองไทยนะบอกว่าได้แต่พูดท่าดีทีเหลว
งานนี้เขาบอกเลยนะคะว่าหุบปากเงียบเหอะสงบปากสงบคำกันไปเลยนะคะ
เพราะว่างานนี้เราได้จัดแต่รออีกนิดเดียวปี สองพันยี่สิบ ค่ะ
เอาเป็นว่าได้เป็นเจ้าภาพจัดแน่แต่ปี สองพันยี่สิบ นะคะ